ทีนี้เราตามความคืบหน้ากรณีที่น้องผู้ชายสองคนอายุสิบแปดปี
คือต้องบอกว่างานนี้น้องตายฟรีค่ะ
กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งไปขับรถกระบะไล่ชนน้องทั้งสองคน
ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แล้วน้องก็เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ก็คือถนนใกล้หมู่บ้านตาตะแรวตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
สภาพศพของน้องเนี่ยคือเสียชีวิตคาที่เลย
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของน้องเนี่ยไปอัดเข้ากับต้นไม้พังเละทั้งคันเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตอายุเท่ากันสิบแปดปีประกอบด้วย
คนแรกชื่อว่าภูมิพัฒน์พุทธมาศ คนที่สองชื่อว่าประสิทธิ์มีรีนะคะ
ทั้งสองคนเนี่ยตอนที่ถูกชนเนี่ยคุณนึกออกไหม
เนื้อมันหุ้มเหล็กอะรถมอเตอร์ไซค์นี่รถมอเตอร์ไซค์ของน้องนะคะ
รถกระบะที่ชนเนี่ยชนน้องเนี่ยกระดูกหักไปหลายท่อนเลยนะ
เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุแล้วนอกจากนี่มอเตอร์ไซค์ของน้อง
ไปพบรถกระบะของคนก่อเหตุด้วยเป็นรถกระบะทะเบียนเก้าหกศูนย์ห้าสุรินทร์
จอดอยู่ริมถนนมีร่องรอยเฉียวชนด้านหน้าแบบนี้ค่ะ
รถกระบะคันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคนขับคนก่อเหตุก็คือ
นายธนกรสมทองอายุสามสิบเอ็ดปีหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ชาวบ้านญาติของผู้ตายมารุมประชาธรรมจนนายธนกรได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยก็ต้องทำตามหลักมนุษยธรรมถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ต้องหา
ก็ต้องนำตัวเขาเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลก่อนทีนี้กู้ภัยก็เลยนำตัว
นายธนกรเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลสังขะค่ะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับ
ญาติผู้ตายทราบว่าคนขับรถกระบะเนี่ยมีปัญหากับวัยรุ่นที่สารากลาง
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเดียวกันนั่นแหละค่ะนายธนกรคนนี้
ไปมีเรื่องกับวัยรุ่นกลางหมู่บ้านแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นผู้ตาย
ทั้งสองคนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เขาไปมองหน้ากับวัยรุ่นกลาง
หมู่บ้านหรือไปมีเหตุการณ์ทะเลาะกับวัยรุ่นเลยปรากฏว่าถึงคราวซวยของ
น้องทั้งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมากลับมาจากเยี่ยมยายที่รักษาตัว
ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสังขะแล้วผู้ตายเนี่ยเกิดไปมองหน้า
นายธนกรนิดเดียวธนกรไม่พอใจค่ะขับกระบะไล่ชนน้องทั้งสองคน
แล้วขับบี้กันมาไล่ชนน้องเนี่ยระยะทางกว่าสี่กิโลเมตรเลยนะคะ
ตามมาทันพอตามมาทันปุ๊บธนกรแกไม่รีรอค่ะจังหวะนี้แหละค่ะ
ชนเลยแบบนี้นะคะชนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายน้องเสียชีวิตค่ะ
หลังจากนั้นคนขับก็ลงมาดูแล้วเตะศพซ้ำด้วย อันนี้ชาว บ้านที่เขาเห็นนะคะ โอ้โ ห
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เตะนะ
ชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุแล้วทันควันเลยค่ะ
เรียกญาติของคนตายเนี่ยมาดูจุดเกิดเหตุแล้วญาติของคนตายกว่าสิบคนค่ะ
ก็เจ็บช้ำก็โกรธนะไปรุมประชาธรรมธนกรจนได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุตำรวจเนี่ยตามไปอายัดตัวคนก่อเหตุก็คือนายธนกร
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมาสอบปากคำแล้วไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
พบว่ามีแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
เบื้องต้นผู้ต้องหานายธนกรรับสารภาพบอกว่าตั้งใจ
ตั้งใจจะก่อเหตุขับรถชนทั้งสองคนจริงจริงเพราะโมโหที่น้องทั้งสองคนเนี่ย
ไปมองหน้าตนเองตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าโดยเจตนาค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่งานศพของน้องผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะจัดอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แน่นอนนะคะบรรยากาศภายในงานศพเนี่ยก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า อืม
เรามีโอกาสไปคุยกับหนึ่งในผู้เสียชีวิต
แม่ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือคุณแม่
บัวน้อยตระกูลสม

พอรู้ข่าวจากชาวบ้านว่าลูกชายถูกรถชน

ใจไม่ดีเลยก็เลยลงพื้นที่ไปดูนะคะ
ต่อหน้าต่อตาเลยสภาพศพลูกเนี่ย

นะคะ ทราบตอนตอนที่จะ ชนกันแล้วค่ะ

แม่ก็วิ่งเข้าไปเจอ

ไปบีบคอเด็กบ้านนั้นใช่

แล้วพ่อแม่เขาเอาเรื่องแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

แล้วขี่มาไม่รู้ว่าเขาตามมาอะไรเชียว

เป็นคุณลุงของน้องภูมิพัฒน์

ก็เล่าให้เราฟังแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม

ญาติเตรียมที่จะทำการชาปนกิจศพ
ในวันพุธที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ
นี่ก็เป็นการเสียชีวิตในช่วงเทศกาลสงกราน